เขาบอกแบบนี้เลยนะเขาบอก
เอ๊ะแต่ถ้าไปเที่ยวทะเลช่วงนี้มันเหมาะไหม
งั้นตรวจสอบสภาพอากาศให้เขาดีกว่านะคะ
ปัจจัยที่ทำให้เกิดสภาพอากาศในบ้านเรา
และเน้นเรื่องของฝนปัจจัยเดิมเลย
เพราะเขาคือลมมรสุมประจำฤดู
ช่วงนี้พัดค่ะพัดต่อเนื่องเลยเนี่ยจากฝั่งอันดามันขึ้นไปค่ะ
และนอกจากนี้นะคะก็มียอมฝนตัวเดิมแหมไม่ยอมไปไหนเลยอะ
ห่อมฝนป้วนเปลี่ยนไปป้วนเปี้ยนมาแถวนี้ภาคเหนือและภาคอีสานค่ะ
ฝนก็เลยเยอะเหมือนเดิม แต่สุดสัปดาห์จะเยอะกว่านี้นะ
ระมัดระวังนะพี่น้องภาคเหนือเนี่ยเพราะว่าฝนตกต่อเนื่องหลายวันไง
เดี๋ยวเกิดดินโครนถล่มน้ำป่าไหลหลากมานะส่วนฝน ช่วงเช้า ไม่ค่อยมีเท่าไหร่เลย
แต่หลังเที่ยงไปเริ่มมาแล้วนะ ฝนเริ่มมาแล้วค่ะจะเห็นว่ากระจายเน้นๆ
ทางฝั่งตะวันตกของประเทศไทยเคยลากยาวนู้นตั้งแต่ภาคเหนือเนี่ยจนถึงภาคใต้เลย
โอ้โหฝนหนักจริงนะคะและโดยเฉพาะภาคกลางจะมาช่วงค่ำ
คนเลิกงานนักเรียนเลิกเรียนโอ้โหกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีโอกาสเกิดฝนได้
ส่วนนักท่องเที่ยวที่บอกว่าจะมาเที่ยวในประเทศไทยจะมานอนอาบแดดชิวเนี่ย
ดำน้ำเนี่ย ไม่น่าจะเหมาะแล้วค่ะ
เนี่ยค่ะอันดามันคลื่นสูงเลยสีน้ำเงินเข้มแบบนี้ประมาณสองเมตรได้
และถ้าจุดไหนมีฝนจะสูงมากกว่าสองเมตรด้วยนะส่วนอ่าวไทยอะ
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเห็นเรียบแบบนี้เห็นเขาว่า
มันก็มีคลื่นลมแรงเหมือนกันแต่ยังพอไปได้
เพราะว่าช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยคุณ ธรรมชาติได้ฟื้นตัว
นี่คือพี่จุดค่ะ พี่จุดเขามาแสดงตัวอยู่ที่เกาะเต่าโอ้โห กว่าจะเห็นได้ต้องใช้เวลานาน นักท่องเที่ยวช่วงนี้ที่ไปเกาะเต่าอำเภอพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานี ไปเจอพี่จุดพี่จุดที่เขา
เป็นฉลามวานตัวใหญ่นะ สี่ถึงห้า เมตรเนี่ยโอ้ดีใจกันใหญ่เลย
ปกติไม่ค่อยเข้ามาอวดโฉมให้เห็นเท่าไหร่อยากไปแล้ว
อยากไปแล้วเดี๋ยวจองตัวไปเลยค่ะส่วนภาคตะวันออกช่วงนี้
คลื่นลมแรงไม่เหมาะกับการเล่นน้ำทะเลเลยนะ
ที่หาดบานชื่นจังหวัดตราด วันที่แล้วอะมีนักท่องเที่ยวจมน้ำเสียชีวิตค่ะ
ชาวบ้านในพื้นที่ก็เลยอยากให้เจ้าหน้าที่เอาทงแดงมาปักหน่อย
เอาให้ชัดเลยและเขียนด้วยนะไม่ใช่ทงแดงอย่างเดียว
เขียนให้หน่อยคุณเจ้าหน้าที่ห้ามลงเล่นน้ำขณะที่มีคลื่นแรง
เพราะชาวบ้านบอกว่าที่เดินสำรวจเนี่ยป้ายแบบนี้ไม่เจอเจอแต่ป้าย
ระวังแมงกระพุน โอ้ยเจ้าหน้าที่ช่วยกันหน่อยนะคะ
นี่คือเรื่องของความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวและชาวบ้านที่ไปเที่ยวค่ะ
ส่วนนักท่องเที่ยวมาค่ะโบกมือเรียกมาแล้ว
ช่วงนี้เปิดประเทศเต็มที่แล้วหันซ้ายหันขวามีแต่นักท่องเที่ยวต่างชาติ
และใครที่จะไปเที่ยวภาคใต้พักก่อนพักเก็บไว้ในแผนเที่ยวเที่ยวนี้ก่อนค่ะ
เที่ยวแถวนี้ภาคกลางแล้วก็กรุงเทพยังมีท่องเที่ยวที่ท่องเที่ยวให้อีกเยอะเลย
และใครที่อยู่แถวนั้นเห็นนักท่องเที่ยวอย่าลืมเป็นเจ้าบ้านที่ดีด้วยนะ
เขาจะได้ไปบอกต่อว่ามามาท่องเที่ยวประเทศไทยค่ะ
ส่วนนี้ฉันทูตวัฒนธรรมค่ะ
ว่าแต่พี่ที่เขาไปโชว์เนี่ยเห็นว่าเขาจะมาลงเรือเหมือนกันนะ
นั่นไงนั่นไงเฮ้ยพี่สวัสดีพี่เยี่ยมมากเขาฝากชมมา
เขาบอกพี่เวอรี่กืดเวอรี่กืดว่าอย่างนั้น
ขอบคุณมากเลยนะเนี่ยนายกก็ชมด้วยนะกลับบ้านไหมเนี่ย